ครับความคืบหน้าคดีที่มีการยิงกันเสียชีวิตเป็นญาติกันเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า ลูกพี่ลูกน้องกัน อ้างว่าผู้ตายเนี่ยมาพ่นยาฆ่าย่าใกล้บ้าน
ที่ว่าอยู่หลังบ้านใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ปิดประตูหนีบนิ้วเขา
มีปิดประตูหนีบนิ้วด้วย อันนี้เขาจับได้วันนี้ได้ตัวแล้ว
แล้วสารภาพเนี่ยอ้างเพิ่มบอกถูกประตูเนี่ยหนีบนิ้ว
มาปิดหนีบนิ้วแต่ต้องให้ความเป็นธรรมผู้ตายด้วยนะ
ท่านผู้ชมครับย้อนไปก่อนนะฮะเหตุสลดเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนสายดอนโพ
ที่จังหวัดลบบุรีนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิชัยวงขำอายุห้าสิบแปดปีนะฮะ
นี่ถูกยิงนะฮะแล้วรถเนี่ยเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าจนหัก
แล้วก็เสียชีวิตคาที่ คนที่ยิงเนี่ยคือนายเจริญวงขำอายุหกสิบเอ็ดปี
มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติผู้พี่นะฮะยิงด้วยกระสุนปืนเนี่ยเป็นอาวุธปืนสิบเอ็ดมม.
เข้าชายโครงซ้ายทะลุออกด้านขวาหนึ่งนัดนะครับกระสุนที่เข้าไป
แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเพราะว่าขณะที่โดนยิงเนี่ยก็ขับรถอยู่ด้วยนะครับ
รถก็เลยเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนเสาไฟฟ้าหักนะฮะ ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมม.
ตกเกลื่อนถนนอีกห้าปลอกนะครับ นี่ มือยิงคือนายเจริญเนี่ยหลบหนีไปนะครับจากนั้นไม่นานติดต่อขอมอบตัวที่สภ.เมืองลพบุรี ให้ญาติที่เป็นอดีตสจ พามามอบตัวนี่เมื่อคืนที่ผ่านมา
พร้อมกับ ปืนนี่นะฮะคนก่อเหตุนะครับทุก ผู้ชมครับ ใส่แว่นนักข่าวสัมภาษณ์อยู่นี่นะ เจรจา แล้วเขาไม่ยอมเจรจาด้วย เรื่องเขาใช้โดรนฉีด ฆ่าหญ้า
ที่เป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ นี่ เขาบอกใช้ กระบอกนี้คนแก่นอนอยู่ติดเตียง พ่อ แม่ของผมกำลังทำกับ
ตำรวจคุมตัวมาจากห้องสืบสวนนะฮะ

ไปก่อเหตุไปฆ่าเขานายเจริญอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ

เพราะมีปัญหากันอยู่ ไปยืนเกาะประตูรถของนายวิชัย ค่ะ
นายวิชัยก็ลดกระจกคุยคุยเรื่องการใช้โดรนฉีดยาฆ่าย่า
บ้านของตัวเขาเนี่ยคือนายเจริญเนี่ยอยู่ติดกับนาของผู้ตาย
ทีนี้พอใช้โดรนมาพ่นฉีดยาฆ่าย่า
พ่อเขานอนติดเตียงอยู่แม่ก็ร่างกายไม่แข็งแรง
มันกระจายเข้ามา แต่อีกฝั่งนึงไม่ยอมคุยด้วย มันฟุ้งเข้ามา
อันนี้นายเจริญเขาอ้างนะ บอกว่าผู้ตายเนี่ยบอกไม่สนใจ บอก ตัวนายเจริญเนี่ยไม่ใช่พ่อเขา เขาไม่คุยด้วย ผู้ตายก็ปิดประตูหนีบมือเขาอีกตอนนั้นเลยโมโหวิ่ง
กลับเข้าบ้านไปเอาปืนออกมากะว่าจะยิงขู่ โดยวิ่งตามรถผู้ตายไปก็เลยยิง
ยืนยันไม่มีเจตนาจะยิงให้ตาย
คือต้องการยิงขู่ส่วนสาเหตุที่ทำ
เพราะอยากปกป้องครอบครัวเรื่องการพ่นยาฆ่าย่า
พี่ไปยืนจะขอเจรจากับเขาใช่ไหม แล้วแล้วเขาทำไงกับเรา ใช่
ประตูหนีบรถอะประตูหนีบมือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หลักฐานประตูหนีบมือเสร็จอย่างนี้ยังไงต่อเราฟิวขาดเหรอ ผมก็

ผมก็โทรสาเลยกระโดดเข้าบ้าน
ตอนนั้น ปืนอยู่ในบ้านวิ่งไปเอาปืนเหรอ แล้วแล้วคือตอนที่ยิงตอนนั้น ปืนอยู่ในบ้าน ใช่
ให้ตายไหมหรือยิงแค่ขู่ อืม ยิงไปกี่นัด ก็ยิงขู่ไง
ตอนนี้เราก็วิ่งตามรถไปบางทีสะดุดอาจจะ
โดนเขามั่ง เราไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้
ตายก็ได้ครับยิงคู่คู่ เขาเคยด่าอะไรเราบ้างไหมครับ
พี่ เขาด่ากูกูไม่สอนมึง
ว่าอย่างนี้นะ กระทั่งเป็นน้องผมอะ
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุก็เอามามอบให้กับตำรวจเรียบร้อยนะฮะเช้า
วันนี้นะอันนี้ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะ จริงเวลาเล็งปืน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

มีแม่ใช้โดรนพ่นยาฆ่าย่าแล้วมันฟุ้งกระจายเข้ามาในบ้าน
ไปคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่องเลยยิงใส่เขาเลย
แล้วก็พาไปบ้านญาติห่างจากจุดยิงเนี่ยสี่ห้ากิโลเมตรนะครับ
ตรงจุดนี้นายเจริญคือไปเอารถแล้วก็เอาปืนไปซ่อนนะฮะ
เอารถกับปืนมาซ่อนที่นี่แล้วก็เดินออกมาจากบ้านญาติ
กรถชาวบ้านแล้วก็หนีไปกบดานอยู่สระบุรี

ทำแผนเสร็จก็คุมตัวกลับไปที่สพบ้านกลุ่มต่อนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลบบุรีนะครับ
ส่วนศพของนายวิชัยนะครับ
ญาติรับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดธรรมเจดีตำบลงิ้วรายอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับ
ภรรยายืนยันว่าสามีไม่ได้ฉีดพ่นยาฆ่าย่ายาฆ่าแมลง
มันเป็นการฉีดฮอร์โมนให้ข้าวที่กำลังตั้งท้อง
มันไม่ได้เป็นอันตรายกับผู้คนหรือว่าสิ่งมีชีวิตอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นขอชี้แจงแทนสามีหน่อย
เนื่องจากสามีเสียชีวิตแล้วไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้
จากนี้ไปขอให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน